ทุกผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุการณ์โหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่ร้านเสริมสวยที่ปราจีนบุรีนะฮะ
ผู้ชายคนนึงเนี่ยถือปืนไปแล้วก็ไปยิงเจ้าของร้านเขาจนเสียชีวิตนะครับ
ภาพวงจรปิดนะฮะอย่างที่เห็นเหตุการณ์นะครับ

นี่ตอนนี้ที่ขับรถมาเนี่ย
ช่วงเก้าโมงของเมื่อวานนี้นะครับ
นายปัญญานวมหอมนะฮะชื่อเล่นชื่อแนมใช่ไหม

นี่นะฮะอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
จอดรถที่หน้าบ้าน โทรศัพท์นะ
แล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้เป็นร้านเสริมสวยด้วยนะครับ
ของคุณจำเรียงฤทธิป้องอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
คือนายปัญญาเนี่ยพยายามโทรหาฝั่งของเจ้าของร้านคือจำเรียงนะฮะ

ก่อนที่นายปัญญาเนี่ยจะไปเอาปืนมานะครับ
แล้วก็ยิงใส่กระจกไปหนึ่งนัดนะฮะ
ใช้ด้ามปืนเนี่ยทุบกระจกด้วยนะครับ
ก่อนจะบุกเข้าไปข้างในแล้วไปยิงคุณจำเรียงที่นอนอยู่ในห้องจนเสียชีวิต
นี่ตอนบุกเข้าไปนะฮะยิงใส่ก่อนแล้วก็เอาปืนเนี่ยทุบทุบกระจกแล้วบุกเข้าไป ค่ะ
ยิงเขาเสียชีวิตเสร็จก็ออกมานะฮะ
เดินถือปืนไปขึ้นรถเก่งแล้วก็ขับออกไปนะ
จังหวะเดินออกมาออกมาแบบเดินชิวนะพี่อุ๋ย

ขับรถหลบหนีไปเนี่ยมุ่งหน้าไปทางเส้นทางที่จะไปทางฉะเชิงเซานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีนะฮะ
ล่าสุดเนี่ย เมื่อคืนที่ผ่านมานายปัญญาคนก่อเหตุ ติดต่อ ไปยังญาติ บอกจะขอเข้ามอบตัว

แล้ววันนี้ครับทุกผู้ชมครับ นี่ นายปัญญาก็มามอบตัวที่สภ.เมืองปราจีนบุรีนะครับ
รถคันที่ขับไปก่อเหตุเมื่อวานนี้ด้วยนะฮะ
ซึ่งรถเนี่ยนายปัญญาบอกว่าจอดทิ้งไว้ที่ตลาด
ตลาดชำป่างามอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุก็ทิ้งที่บ่อน้ำแห่งหนึ่งในพื้นที่บ้านโป่งเจริญอำเภอสนามชัยเขตที่ฉะเชิงเทราเหมือนกัน
ซ้ายมือนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ไปตามหาเสื้อผ้าตามที่ผู้ต้องหาเนี่ยบอกเอาไว้นะครับ
ชุดสืบสวนของสพเมืองปราจีนบุรี ก็คุมตัวนายปัญญาไปที่สพระเบาะไผ่นะครับ
เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ เป็นท้องที่เกิดเหตุนะฮะ มีคุณจิรยุทธ์บุญชู
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ หลังจากได้รับแจ้งว่า

สาเหตุเนี่ยอ้างว่าทำไปเพราะรักฝ่ายหญิงมาก
ถูกบอกเลิกแต่ไม่อยากเลิกด้วย
กลัวว่าฝ่ายหญิงจะปันใจให้ชายอื่น
ซึ่งตอนนี้รู้สึกผิดมากกับสิ่งที่ทำลงไป
พี่แนมถามจริงๆสาเหตุจริงๆมันเกิดจากการ
เราหึงหวงหรือว่ามันเกิดจากปัญหาเรื่องอื่นเช่นเรื่องเงินอะไรพวกนี้ครับ
เอาไป ให้การในชั้นศาลละกัน
แต่ความรู้สึกพี่คือพี่รักพี่เขามากใช่ไหมคะ
คือกลัวว่าพี่เขามีคนอื่นหรือยังไงไม่อยากเลิกหรือยังไงคะ
ไม่อยากเลิกใช่ไหมคะอืม
วันนี้เรารู้สึกผิด อืม แล้วตอนนั้นที่ทำไปพี่มีสติหรือว่าตอนนั้นพี่สติหลุดครับ ลูกก็ขอโทษ
ทุกคน รู้สึกผิดแล้วใช่ไหมคะ ครับ อ่า
มาขอโทษตอนนี้จะมีประโยชน์อะไร

อ่าทีนี้มูลเหตุเนี่ยมันคืออะไรผู้ต้องหาเนี่ย
บอกเอาไว้ เบื้องต้นก็คือบอกรักเขามากไม่อยากเลิกกับเขานะฮะท่านผู้ชมครับ เพื่อนของนายปัญญานะครับ
เป็นคนที่นายปัญญาโทรมาหาเมื่อวานนี้หลังก่อเหตุนะฮะเพื่อให้ประสานพามามอบตัวนะครับ
นี่เธอบอกกับคุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะครับ อันนี้ตามคำกล่าวอ้างของนายปัญญานะ
เพราะอีกมุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายคือคุณจำเรียงด้วยไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว
เพื่อนของนายปัญญาเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้นายปัญญาโทรมาหาร้องไห้นะโทรมาตอนสามทุ่มนะครับ
ก่อเหตุเอาไว้ช่วงเก้าโมงนะฮะเมื่อเมื่อวานนี้นะครับสามทุ่มหนีไปเนี่ยโทรมาหาเพื่อน
คำถามแรกเลย ปัญญาโทรมาเนี่ยปัญญาถามเธอว่า เรียงตายหรือยัง
ก็คือคุณจำเรียงใช่ไหมคุณจำเรียงเขาจะเรียกสั้นว่าเรียง
เธอก็บอกปัญญาว่าเรียงตายแล้วจากนั้นปัญญาก็ร้องไห้
แล้วบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงจะมามอบตัวกับตำรวจ ซึ่งวันนี้ก็มาจริงนะครับ
เพื่อนของนายปัญญาเนี่ยบอกว่าปัญญาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้วันเกิดเหตุเนี่ย
เขาไปหาจำเรียง ตั้งแต่แปดโมงห้าสิบนาทีตอนเช้า
เนื่องจากจำเรียงเนี่ยโทรมาขอเงินเขาสองหมื่นบาท ซึ่งยืนยันว่ามีหลักฐาน
เพราะในกล้องวงจรปิดตั้งแต่เช้าที่บ้านหลังเกิดเหตุ
จะเห็นว่านี่นี่คุณจำเรียงนะฮะที่เสียชีวิตนะครับ
คุณจำเรียงช่วงเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้นะครับประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
กำลังออกไปส่งหลานไปโรงเรียนนะครับ
นี่นะฮะหลังจากส่งหลานไปโรงเรียนเสร็จ
ขับรถไปนะครับ ก็กลับมาที่บ้าน ตอนเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที

มุมเดียวกันเลยนะฮะกับช่วงตอนเกิดเหตุนะครับ
อันนี้เพื่อนของนายปัญญาผู้ต้องหาบอกว่า

บอกก่อนจะเกิดเหตุเมื่อวานเนี่ย
ตอนแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเนี่ยมาหาผู้ตาย

อันนี้ตอนที่ส่งหลานเสร็จแล้วนะครับ
ก็คุณจำเรียงก็ขับรถกลับมาที่บ้าน

ในภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ

นี่ในมือนะฮะเป็นปึกเงิน

นายปัญญาขับรถมาจอดด้านในนะ
แล้วก็พยายามโทรโทรหาคุณจำเรียง
แต่คุณจำเรียงเนี่ยไม่ได้ออกมา

ในปัญญาบอก อ๋อนี่นี่ยื่นแล้วยื่นแล้ว คุณจำเรียงก็

แต่ก็คือเงินถูกดึงไปจากคนที่อยู่ข้างใน
เราไม่รู้ว่าใครอะไรยังไง

แต่นายปัญญาเนี่ยบอกกับเพื่อนว่า คุณจำเรียงเนี่ยไม่ยอมออกมา
แล้วก็แค่เปิดกระจกหน้าร้านให้ส่งเงินให้
โดยในปัญญาเนี่ยอ้างว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนมารับเงินเอง
แล้วนายปัญญาก็ขับรถออกไป ถามว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
ขอดูอีกทีได้ไหมเผื่อมันสะท้อนจากเงาในประตูรถ

รถมันเป็นสีน้ำเงินเหมือนจะเห็นคนเห็นไม่เห็นเลย
มันมีต้นมงต้นไม้อะไรด้วย

แล้วนายปัญญาเนี่ยบอกกับเพื่อนเขานะบอกกับเพื่อนเขาว่า
พอขับรถออกไปจากบ้านของคุณจำเรียง
ยังไม่ทันถึงบ้านตัวเองเลยใกล้จะถึงแล้ว

จำเรียงโทรมาหา ขอเลิก ว่า

นายปัญญาบอกตอนนั้นโมโหมาก
ก็เลยขับรถย้อนกลับมาที่บ้านจำเรียงอีกครั้งหนึ่ง
นี่อันนี้ตอนไปนะฮะแล้วนี่กลับมาตอนเก้านาฬิกาสิบเก้านาที

อันนี้ไม่ได้เข้าด้านในจอดข้างนอก ค่ะค่ะ

นายปัญญาบอกว่าพยายามโทรหาฝ่ายหญิงให้ออกมาเคลียร์กัน

นี่ก็เหมือนกับตอนแรกที่เอาเงินมาให้อ่าที่
ที่แบบไม่ยอมออกมาโทรตั้งนานแล้วก็
แค่เปิดกระจกหน้าร้านแล้วก็ยื่นมือมารับเงิน
นี่ตอนที่เดินมานี่มือเปล่าอยู่นะคะ
คือตอนแรกไม่รับสายเขาเลยกลับไปที่รถอีกรอบนึง

พอได้ปืนมาก็เข้าร้านไม่ได้ก็ยิงกระจกหน้าร้าน
เอาปืนทุบบุกเข้าไปแล้วก็ไปยิงเขาจนเสียชีวิต
แล้วก็ออกมาก่อนจะขับรถออกไป
ตอนนั้นเขาก็เห็นยังไม่แน่ใจ
เมื่อกี้สะดุ้งเสียงปืนเลยนะคะ มันก็อยู่แถวเนี้ยใช่ไหมตั้งแต่เช้าไอ้ตัวเนี้ยนะฮะ
เนี่ยสุดท้ายพอนายปัญญาก็ยิงเสร็จก็ขับรถหลบหนีไปแล้วก็สามทุ่มเมื่อวานนี้
โทรมาหาเพื่อนคนนี้นี่แหละร้องห่มร้องไห้เล่าให้ฟัง
แล้วก็บอกว่าวันนี้จะออกมามอบตัวพร้อมกับบอกว่าเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป
ช่วงเช้าเนี่ยแกเอาเงินมาให้เขาสองหมื่นเอามาให้ผู้หญิงสองหมื่นบาท
แล้วพอแกกลับไปปุ๊บแต่ผู้หญิงเขาก็รู้ว่าทางนี้มีลูกมีเมียอยู่แล้ว
เขาก็เลยเห็นว่าคือเขาก็ไม่อยากได้แล้วไง
เขาก็เลยโทรขอเลิกตอนนี้ขอเลิกแกก็อยากได้ทรัพย์สินสมบัติแกน่ะคืน
มันมันก็คงจะมีหลายอย่างแกบอกหลายอย่างแต่แกก็ไม่ได้บอกว่ามันมีอะไรบ้าง
อืมแล้วแกก็เลยกลับมากลับมาด้วยก็ยังไม่ได้บันดาลโทษะนะ
แกก็โทรพยายามให้ผู้หญิงเปิดดูดูจากกล้องนะว่าเปิด
แต่ที่ผู้หญิงก็คือแบบไม่อยากยุ่งแล้วเขาก็ปิดหนีอะไรอย่างนี้
ก็เลยกลายเป็นบันดาลโทษะโทรคุยกันคือแกก็เสียใจนะ
ร้องไห้ตลอด แต่นี่คือคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะฮะ
บอกกับเพื่อนเขานะต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณจำเรียงเขาด้วยนะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องลึกจริงแล้วเนี่ยมันคืออะไรยังไงกันแน่ใช่ไหม
สมมุตินะสมมุติ มันอาจจะเป็น เงินที่นายปัญญาเคย เคยเอาของคุณจำเรียงไปก็ได้
อาจจะเคยยืมไปอย่างนี้สมมุติ มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมฮะแต่
ปัญญาเนี่ยอ้างว่าคุณจำเลียงเนี่ยเขาโทรมาขอเงินสองหมื่นก็เอามาให้ พอยื่นให้เสร็จปุ๊บขับรถยังไม่ยังไม่ทัน ค่ะ
ถึงบ้านก็ถูกขอบอกเลิก เอ๊ะแต่แปลว่าพกปืนติดตัวตลอดเวลาเหรอคะ?
ก็นี่ไงใช่ไหมแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
ก็ไม่ควรจะถึงขั้นฆ่ากันตายใช่ไหมล่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ศพของคุณจำเรียงนะครับ
ญาติก็ นิมนต์พระนะฮะ มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
ที่นอนในบ้านนะฮะที่เป็นร้านเสริมสวย ถูกยิงเสียชีวิตในห้องบนที่นอนเลยนะครับที่เบาะนอนตรงนี้นะครับ
เพื่อจะเชิญดวงวิญญาณมาที่วัดวังคู ซึ่งตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่นี่นะครับ
ก็มีลูกชายคนเดียวของคุณจำเรียงนะฮะ ที่มาทำพิธีแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา เป็นลูกกับสามีเก่านะ ค่ะ
ค่ะโอ้นี่ขนที่นงที่นอนเสื้อผ้าอะไรไปหมดเลยใช่ไหม
เพราะว่ายังมีคราบเลือดอะไรพวกนี้อยู่ด้วยก็เผาทิ้งตามความเชื่อด้วยนะครับ
ลูกชายของผู้ตายบอกว่า หลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้เนี่ยก็สบายใจขึ้น
แต่ถ้าถามว่าสบายใจขนาดไหนเนี่ยสบายใจแค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เนื่องจากที่เหลืออีกสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่รู้ว่านายปัญญาจะได้รับโทษนานขนาดไหน
แล้วออกมาแล้วเนี่ยยังมีความแค้นอะไรต่อกันอีกหรือเปล่า
จะมาแก้แค้นอะไรกับ ญาติยาดของแม่อีกหรือไม่
นายปัญญาอ้างว่าไม่ตั้งใจนะทำไปเพราะขาดสติเพราะรักแม่ของเขามากเนี่ย
ส่วนตัวไม่เชื่อคำพูดของนายปัญญาแม้แต่คำเดียว เรื่องเงินสองหมื่นบาทที่นายปัญญาอ้างว่า ค่ะ
แม่ให้เอามาให้แม่โทรไปขอ ภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้าน
คุณทัศนพงศ์ลูกชายของผู้ตายบอกว่าเห็นแล้ว แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ย
นายปัญญาเอามายื่นให้กับแม่ หรือ วางทิ้งไว้ตรงประตู เป็นเงินแบบไหนอะไรยังไงต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้ไม่ให้อภัยไม่อโหสิกรรมให้อย่างเด็ดขาด เพราะมันรุนแรงเกินไปมันโหดเหี้ยมเกินไป
หลังจากเห็นศพแม่เนี่ย สภาพในห้องนอนที่เกิดเหตุของแม่เหมือนกับแม่ก็พยายามจะสู้นะ พยายามจะหนีเอาชีวิตรอด ค่ะ
แต่นายปัญญาเนี่ยจ่อยิงเข้าที่หัวเลย ทำให้แม่เนี่ยไม่มีโอกาส แม้จะสู้ เพื่อจะเอาชีวิตรอดอะไรเลย
อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าสังคมเขาจะคิดให้โอกาสไหมแต่ในใจคนเป็นลูก ยังไงผมก็ไม่ให้โอกาส
แต่สังคมจะคิดยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าให้โอกาสต่อไปมันอาจจะไม่เกิดที่ผมเพราะมันเกิดที่ผมไปแล้วแต่คนอื่นอันนี้ผมก็ยังไม่รู้ครับผม
แต่เรายืนยันว่าครอบครัวไม่มีทางอโหสิกรรมให้เด็ดขาด
ไม่ไม่มีทางโหสิกรรมให้เด็ดขาด
เรื่องทางคดีนะครับ มูลเหตุก็ต้องสอบสวนขยายผลกันต่อไป แต่นายปัญญาก็ไปยิงเขาเสียชีวิตนะฮะถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับและข้อหาเรื่องของอาวุธปืนด้วยเรื่องของการบุกรุกด้วยทำให้เสียทรัพย์ด้วยนะครับ วันนี้ มามอบตัวเมื่อช่วงสายยังไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพตำรวจบอกเดี๋ยวต้องขอประเมินก่อน เนื่องจากญาติของ
ของผู้ตายเขายังเจ็บแค้นอยู่นะฮะยังไม่พอใจอยู่อาจจะเกิดความวุ่นวายได้ ล่าสุดช่วงค่ำที่ผ่านมาญาติของผู้ตาย มาที่โรงพักนะฮะ เพื่อขอความเป็นธรรมทางคดี แล้วก็ขอคัดค้านการให้ประกันตัวผู้ต้องหา แค่ะ ค่ะ ม้จะมามอบตัวก็ตาม เพราะเขาเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยกันหากผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวออกมานะครับ